ยังมีคนลำบากอยู่นะคะโดยเฉพาะครอบครัวครอบครัวหนึ่งค่ะ
ในจังหวัดพัทธลุง ก่อนหน้านี้เป็นอดีตนักมวย
ตอนนี้ทำอาชีพลูกจ้างเก็บขยะแต่ก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน
ผลกระทบหนักแค่ไหนงานไม่มีเงินไม่มีข้าวก็ไม่มีกิน
ครอบครัวมีกันหกคนเวลาไปขอรับบริจาคข้าว
ได้กลับมาบางทีมันก็ไม่พอยาไส้คนในครอบครัว
ต้องให้ลูกกินก่อนพ่อแม่ก็อดไปบางวันเขาบอกแบบนี้เลยนะคะ
ครอบครัวนี้พ่อผู้นำครอบครัวชื่อว่าในธวัฒน์ชูแก้ว
อายุสามสิบหกปีค่ะบ้านหลังนี้อยู่ด้วยกันหกคนนะคะ
บ้านอยู่ที่หมู่ที่สามตำบลลานข่อยอำเภอป่าพยอม
จังหวัดพัทธลุงค่ะปัจจุบันพ่อของครอบครัวนี้
เป็นลูกจ้างเก็บขยะของเทศบาลตำบลล้านคอย
มีรายได้เดือนละเก้าพันบาทเอาตามปกตินะ
ก็เอามาเป็นเงินก้อนมาเลี้ยงลูกทำให้มีภาระต้องจ่ายผ่อนคืน
เหลือเงินใช้จ่ายในครอบครัวเดือนละสี่พันบาท
ก่อนหน้านี้ครอบครัวก็พอจะมีรายได้เสริมอยู่บ้างนะ
จากการที่ภรรยาออกไปรับจ้างทำงานในสถานที่ท่องเที่ยวเกี่ยวกับการล่องแก่ง
แต่ช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวต่างมันต้องปิดลง
เพราะว่าได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
เหลือรายได้จากทางเดียวก็คือนายธวัฒน์อย่างที่บอกไปค่ะมันไม่พอ
การใช้จ่ายในครอบครัวไม่พอ บางวันอดมื้อกินมื้อ
คนที่อดเนี่ยต้องเป็นพ่อกับแม่นะลูกได้กินอิ่ม
นางอาทิตยาชูเกลือค่ะครูโรงเรียนบ้านทุ่งชุมพล
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งคนที่คอยหยิบยื่นข้าวสารอาหารให้ครอบครัวนี้
ได้ใช้จ่ายในบางครั้งบางครั้งก็ให้เงินด้วยนะ
บอกว่าปกติทางครอบครัวนี้ก็เห็นหาเช้ากินค่ำ
แต่พอเจอโควิดสิบเก้าเข้าไปครอบครัวนี้ยิ่งแย่ลงไปอีก
ทางผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงค่ะประสานสำนักงานพัฒนาสังคมจังหวัด
ให้เร่งลงพื้นที่ตรวจสอบพร้อมประสานไปยังเหล่ากาชาติพัทธลุง
ให้เข้าไปดูแลและให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นแล้ว
ตอนนี้ได้รับความช่วยเหลือเบื้องต้นแล้วนะคะ
ส่วนการช่วยเหลือต่อไปขอความร่วมมือจากคุณผู้ชมค่ะ
ใครที่อยากช่วยเหลือครอบครัวนี้นะคะเนี่ยข้าวสารที่อยู่เหลือในหม้อ
เนี่ยมันไม่มันเหลือแค่เนี้ยคุณแล้วเขามีกันตั้งหกคนเนี่ย
เขากินไม่พอจริงกินไม่อิ่มจริงเนี่ยนะคะ
ให้บัญชีไว้ละกันเนี่ยนะคะบัญชีชื่อว่านายธวัชชูแก้ว
ราฟิกมีไหมคะเนี่ยค่ะเลขบัญชีนี้นะคะ
ธนาคารกรุงไทยสาขาควนขนุนค่ะช่วยเหลือกันนะ